Remaster คมชัด สู่หน้าจอไทยรัฐทีวี

คน ที่หนูรัก เป็นคนที่เขารักหนู เท่านั้นน่ะ รับชมภาพยนตร์ เรื่องวงศา คณาญาติ

เพียงเพื่อจะทำหน้าที่เฝ้ารักษาสมบัติ

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง